แล้วก็อีกสักยี่สิบวันเราจะได้เลือกตั้งกันแล้ว
เรื่องของการเมืองมันเข้มข้นมันงวดเข้ามาทุกที
ก็เริ่มมีการหาเสียงในช่วงของโค้งสุดท้ายกันนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่มีการยืนยันก็คือการที่ท่านนายกนั้นจะไปร่วมขึ้นเวทีประสัย
ไปช่วยหาเสียงของพักพลังประชารัฐนะครับ
ซึ่งก็ต้องรอดูก่อนว่าจะไปช่วยหาเสียงเมื่อไหร่นะครับ

ขณะที่หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติเขาขอให้ผู้สนับสนุนพักนั้น
ไปรอฟังคำวินิจฉัยเรื่องของการยุบพักในบ้านแล้วกัน
อย่าออกมาข้างนอกเพราะว่ากลัวว่าจะหวั่นเอาไปโยง
เรื่องของการสร้างสถานการณ์เดี๋ยวจะถูกไปโยงได้นะครับ
ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติก็บอกว่า
ในการประชุมคณะกรรมการบริหารพักในวันนี้เนี่ยก็คงจะมีการหามรือกัน

ในการรับฟังคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญนะครับ
ในคดียุบพักในวันที่เจ็ดมีนาคม
พร้อมอยากสื่อสารไปยังประชาชนที่เมตตาที่ให้การสนับสนุนพัก
บอกว่าอยากให้ติดตามผลการวินิจฉัยอยู่ที่บ้านแล้วกัน
เพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่อยากให้มีการสร้างสถานการณ์
นำเรื่องของคดียุบพักไปทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
พร้อมย้ำด้วยว่าฐานะที่พักการเมืองเป็นพักการเมืองแบบนี้ก็ต้องน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลด้วยนะครับ
ส่วนกรณีที่พักพลังประชารัฐนั้นเตรียมจัดคิวให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ขึ้นเวทีประสัยใหญ่ที่นครราชศรีมาเป็นครั้งแรกก็เป็นบ้านเกิดของท่านด้วย

พลเอกประยุทธ์กล่าวสั้นๆว่ากำลังดูอยู่ขอหารือกันก่อนนะฮะหลังจากที่สื่อมวลชนตั้งคำถามว่าจะไปช่วยพรรคหาเสียงหรือไม่แล้วก็ตอบคำถามเดิมที่ถูกย้ำถามว่าจะเดินทางไปโคราชหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งจะเข้ารับการรักษาเรื่องของดวงตานะครับ
เนี่ยฮะนักข่าวก็พยายามถามท่านก็นิ่งไม่ค่อยตอบอะไรเท่าไหร่

ใช่ค่ะก็ทีแรกก็รอดูแหละว่าวันนี้ท่านจะมาทำงานไหม
แต่ท่านรองโฆษกก็ยืนยันแล้วจริงท่านก็สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดี
หยุดไปวันศุกร์ที่บอกว่าหยุดเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีนี้